มาดูดาราผ่านโซเชียลกันหน่อยช่วงนี้กิจกรรมวันหยุดทุกคนอยู่บ้านกันยาวนะคะ
ก่อนหน้านี้เราได้เห็นแดนเซอร์จำเป็นก็หลายคนอยู่นักกีฬาออกกำลังกายก็หลายคนอยู่
คุณจุ๋ยวรัฐยานั่นเองค่ะแน่นอนว่าต้องงัดปลายจวักมามัดนัดใจสามี
เสน่ห์ปลายจวักนะคะเข้าครัวกันดีกว่าค่ะนี่แหละค่ะ
โพสต์คลิปเมนูต่างทำเอาชวนหิวตลอดเวลาเลยนะคะ
คู่นี้บอกเลยว่าเห็นแล้วไม่รู้ว่าหิวดีไหมแล้วก็เห็นแล้วก็อิจฉาดีหรือเปล่า
เพราะว่าหวานมากเลยฝ่ายหญิงเนี่ยสร้างคอนเทนต์ด้วยการโชว์ตำน้ำพริกกะปิค่ะ
ดูเพลินกำลังน่ากินฝ่ายคุณสามีเข้ามาถึงครัว
คงอยากจะส่งกำลังใจให้แม้กอดเข้ามับใหญ่เลยนะคะ
ไม่พอนะคุณนะรูปผมด้วยหอมหัวเอ่ยอะไรเอ่ย
อะหวานดีเหลือเกินขนาดนี้สงสัยน้ำพริกถ้วยนี้จะมีทีเด็ดจ้า
กะปิบ้านอุ๋ยก็จะชอบ

กินค่ะ
นี่ใช่ไหมที่เขาเรียกว่าเสน่ห์ปลายจวัก ด้วยชุดวิ่งอะนะ
เขาไปวิ่งแล้วเขาไปอาบน้ำตัวหอมมาแล้วเลย
วันนี้ได้กินไหมน้ำพริกน่ะถามก่อน
ไม่รู้ว่าจะได้กินอะไรเนี่ยแต่น่าจะหวานอยู่นะน้ำพริก
นี้เขาหยุดเชื้อเพื่อชาติอยู่ที่บ้านก็ปั๊มลูกทำน้ำพริกอะไรก็ว่ากันไปนะฮะ
เห็นแบบนี้เราเอฟซีก็ยิ้มตามนะคะอิจฉาเล็ก
เอาแต่จริงดิฉันลุ้นกับคู่นี้อยู่เหมือนกันนะให้เขาสวีทหวานกันไปเถอะ
ความหวานของคู่พุทธกับจุ๋ยเสมอต้นเสมอปลายเหมือนเดิมเลย
ก็ขอให้หวานกันแบบนี้ตลอดนะคะ
นานทีจะเห็นนางเอกมาโขลกน้ำพริกเนอะ
แบบนี้ก็น่ารักดีสบายแบบอยู่บ้านจริงนะคุณผู้ชมนะ
ใช่แล้วค่ะโอ้ยอยากกินเหลือเกินว่าน้ำพริกถ้วยนี้นั่นจะหวานจะแซ่บขนาดไหนนะคุณผู้ชมค่ะ